มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปรู้จักคุณครูสนองนะครับ
บำรุงราชนะครับวัย เจ็ดสิบห้า ปี
โรงเรียนประชุมวิทยาอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปฐุมธานีนะฮะ
ที่เก็บสะสมนะครับพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ
รวมถึงพระบรมสาธิสลักษณ์นะครับมา สี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ
รวมแล้วเนี่ยคุณพระดำกว่าแสนภาพ
โอ้โห และที่สำคัญเขาเปิดบ้านเขาเนี่ย
เป็นห้องสมุดชุมชนฮะเพื่อให้พวกเราเนี่ย
ของพระองค์ท่านในครั้งนี้ด้วยฮะ เอาละครับ
ถ้าอย่างนั้นนะครับเราจะตามคุณครูสนองนะครับ
ไปที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีกันครับ
คุณครูสนองบำรุงราษฎร์ผู้สะสมภาพประทับใจของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มายาวนานกว่า สี่สิบ ปี ที่อยู่ภายในบ้านของตนเอง
และพอเข้าไปก็จะเห็นพระบรมฉายาลักษณ์และพระบรมสาธิสลักษณ์มากมายนับไม่ถ้วนซึ่งล้วนแต่สำคัญและเป็นที่หวงแหนยิ่งของคุณครูสนองเป็นอย่างมาก
ถ้าจะพูดถึงขอย้อนกลับไปตอนครูหนองเด็กประมาณป สี่ ป ห้า ครูหนองพ่อเป็นครูพ่อก็พูดใส่หัวมาตลอดตอนเด็กอะว่า โตขึ้นนะพระเจ้าแผ่นดินเป็นของสูงถ้าไปเจอรูปภาพอะไรท่านมากมายไปอยู่ในที่เจริญให้เก็บเอาไว้บูชา
ตอนนั้นฟังแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกเป็นเด็กบ้านนอกจนกระทั่งเข้ามากรุงเทพ ปีศูนย์เก้าตามห้องเรียนหนูก็รู้ต้องต้องมีภาพชาติศาสนาพระมหากษัตริย์พอเก่าๆก็ต้องเปลี่ยนพอเปลี่ยนก็บอกกับครูว่า อย่าทิ้งนะ เอามาให้หามาให้พี่น้องเอามาให้น้าหนองอะไรแล้วแต่ก็บอกกับครูพวกนั้นที่เล็กกว่าหรือเสมอกัน

จากวันนั้นจวบจนวันนี้

ล้วนบอกเล่าเรื่องราวและความประทับใจ

พระบรมสาธิสลักษณ์ภาพนี้เองครับ

ภาพนี้จำได้คุณยายตุ้มจันนิด
ขณะนั้นท่านอายุร้อยสองปี

ภาพนี้แหละเป็นภาพที่ประทับใจ
เป็นรูปที่มีทุกบ้าน จะรวยหรือจนหรือว่าจะใกล้ไกล
เป็นรูปที่มีทุกบ้าน

เขาเรียกว่าความมั่นคงภายในของทุกจังหวัดจะมี
เขาก็ทำโครงการในหลวงในบ้าน

พอเขารู้เขาก็ตามถึงบ้านเลย
มีนายทหารคนตำรวจคน

ทีนี้เขาเขาก็มีการประชุม

ก็บังเอิญไปนั่งประชุมกับเขา
ที่เฮดพนาดห้างเฮดพนาด

ใกล้ๆคนชื่อแจงชื่อหนูแจง

ก็นั่งอยู่ติดกับเขาก็เลยคุยกัน

เขาก็เลยบอกว่าอาจารย์จะกลับ
ไปที่แกลเลอรี่หนูหน่อยหนูจะให้ภาพ
ก็นึกว่าจะให้ให้ภาพเล็กอะไรมาอย่างเงี้ย

อันเนี้ยเนี่ยภาพประทับใจนี่ก็ที่มาจากเขา
คือตัวเองก็พอมีภาพนี้อยู่แล้ว

ก็ให้ทางอนามัย

ภาพนี้ ก็เป็นภาพ
บอกว่าภาพบนดอยเก็บกระสุน
ผลไม้เป็นภาพบนดอย

เพื่อให้คงทนถาวร

ส่วนใหญ่คุณครูสนอง

และคอยเดินตามตลาดต่างๆ
เพื่อเสาะแสวงหามาเก็บรักษา

อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยล่ะครับ ตั้งแต่เล็ก

ที่โรงพิมพ์เขาสีไม่ได้ขนาด

ไว้ภาพนี้นานพอสมควร

ตั้งแต่ต้นเลยอะ

แต่ให้เนี่ยมี ให้มีเลย

ปฏิทินตรงนี้เยอะมาก หนูเอาไปบูชานะแนะนำเขา ดีนะลูก
อย่านะต่อไปข้างหน้าเกิดบารมีท่านมีเหตุการณ์อะไร
เดี๋ยวหนูจะหาภาพท่านไม่ได้เอาไปเลยให้ คุณครูสนอง
แม้ตอนนี้จะย่างเข้าวัย เจ็ดสิบห้า ปีแล้ว แต่ก็ยังไม่ละเลยหน้าที่ของความเป็นครู
เพราะแทบทุกวันจะมีผู้คนทั้งเด็กและผู้ใหญ่ต่างแวะเวียนมาเยี่ยมเยือน
มาชื่นชมพระบรมฉายาลักษณ์และพระบรมสาทิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า

และคุณครูสนองก็จะคอยชี้แนะพูดคุยเรื่องราวต่างให้ได้ฟังกัน
รวมถึงครั้งหนึ่งที่คุณครูได้มีโอกาสเข้าเฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิดอีกด้วยครับ
ครูหนองได้มีโอกาสประมาณสิบ ไม่น่าน่าจะประมาณประมาณถึงสิบห้าปีนะ
ได้เข้าไปในวังสวนจิตนั่นมีโอกาสได้เข้าหลายปีแล้วได้เห็นพระองค์ใกล้ๆ
ใกล้เลยเนี่ย ชิดๆอย่างเงี้ยเรานั่งอยู่อย่างเงี้ย
ถ้าเรานั่งข้างหน้านั่งอย่างเงี้ยท่านก็เดินผ่านอย่างเงี้ย
พอท่านเสด็จมาสมมติเดินมาทางนู้นเนี่ยหรือเดินมาทางเนี้ย
เรามองทำไมไม่ใกล้ๆไม่กล้าเงยหน้ามองอะ
ไม่รู้สิแบบด้วยเกรงบารมีท่านละมั้งได้แต่ก้มหน้าแล้วก็กราบอะไรเงี้ย
ไม่กล้าเงยหน้ามองพระองค์ท่านแต่ว่าก็ชำเลืองมองโอ้โหผิวพรรณท่าน
ก็บุคลิกของท่านเป็นสง่ารัศมีต่างๆ หนูไม่ต้องถามเลย ดีใจปิติมาก
ก็ไม่รู้ว่าทั้งทั้งชีวิตร่างกายที่รวมมาเป็นสนองเนี่ย
พระองค์ท่านเหนือสิ่งอื่นใดนะไม่รู้จะกล่าวคำใดขึ้นออกมาได้นะ
ไม่รู้จะขนาดไหนก็ดูแล้วกันจากที่สะสมภาพพระองค์ท่านไว้เนี่ย
พูดภาษาชาวบ้านคือแฟนพันธุ์แท้ แฟนพันธุ์แท้ชนิดที่ไม่รู้รายละเอียด
รู้แต่ว่ารูปภาพฉันต้องสะสมเอาไว้นะคะ
นอกจากพระบรมฉายาลักษณ์และพระบรมสาธิสลักษณ์ที่คุณครูสะสมแล้ว
คุณครูยังแต่งกาบแต่งกลอนขับร้องให้พวกเราได้ฟัง
แทนความรู้สึกทั้งหมดของหัวใจคุณครูที่รักและเทิดทูนพระองค์ท่านเหนือสิ่งอื่นใดด้วยครับ
โอ้พ่อเจ้า ลาลับ ไม่กลับมา
แต่ภาพยังติดตา ทุกแห่งเออ

พ่อข้ามป่า ข้ามเขา ข้ามสายชน
ทุกตำบลที่ลำบาก ยากขาดนาเฮอแคลนนะ แต่ตอนนี้ปวงไทย
ให้เศร้าโศก เหมือนหนึ่งโลกพังทลายไทยสิ้น หวัง
สวรรค์นำพ่อรับ ไม่กลับวัง จำพ่อสั่งสอนไว้ ให้ทำมาเฮ

ขอองค์พระภูมิพล อดุลยเดช ท่านเสด็จยังเมืองแมน
แดนสุขี มหาธิคุณโปรดอำนวย ช่วยปราณี
พระแผ่บารมีปกป้อง คุ้มครอง ไท
ด้วยความรัก ด้วยภักดี
ด้วยความรัก ด้วยภักดี

คุณครูสนองฮะเป็นอีกหนึ่งคน ครับ
ในหกสิบล้านกว่าคนอย่างพวกเราเนี่ยแหละ
ที่มีความรู้สึกไม่ต่างอะไรกับคนไทยทั้งประเทศ
เราจะต้องบอกว่าขอบคุณคุณครูมาก
สะสมภาพของพระองค์ท่านให้พวกเราให้รุ่นลูกรุ่นหลาน
รุ่นเยาวชนต่อไปเนี่ยได้เห็นฮะ ถูกต้องนะครับ
ทำให้พวกเราเนี่ยนะครับได้รู้นะครับว่า
พระองค์ท่านเนี่ยทรงงานหนักมากแค่ไหนนะครับ
จากภาพทั้งหมดนะฮะที่เล่าเรื่องราวทั้งหมด

ที่เป็นในหลวงในดวงใจของพวกเราทุกคนนะครับ

ต้องขอขอบคุณคุณครูสนองด้วยจริงนะครับ

ส่วนท่านผู้ชมครับอยากจะเห็นภาพ
เราต้องเรียกว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์ ครับ

สามารถไปที่อำเภอลาดหลุมแก้ว
จังหวัดปฐุมธานีมีหลายๆภาพ

ซึ่งคนไทยเอง เห็นแล้วจะมีรอยยิ้ม ครับ
เห็นแล้วเรายังจะเรียกได้ว่า สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านอย่างหาที่สุดไม่ได้จริงๆฮะ

แล้วกลับมาพบกับพวกเราสองคนได้ใหม่อังคารหน้าครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โน้ท